ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานครับว่า ทั้งกระผมและพรรคประชาธิปัตย์
เป็นผู้หนึ่ง และพรรคการเมืองหนึ่งที่เห็นด้วยกับการที่จะให้รัฐบาลเป็นเจ้าภาพ
ขอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ และเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลจะได้เป็นเจ้าภาพ
ในการเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติตามมาตรา
ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่าทั้งหมดนี้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ชอบ
ตามรัฐธรรมนูญ และเป็นวิธีทางประชาธิปไตยอารยะ
ที่ทุกประเทศในโลกประชาธิปไตยเขาก็ทำกัน

ให้รัฐสภาได้เป็นเวทีในการหาทางออกให้กับประเทศ
เพราะฉะนั้น การเปิดรัฐสภา เที่ยวนี้

ตามข้อเสนอของรัฐบาลนั้น
ในการที่จะ หาทางออก อย่างสร้างสรรค์

ในการสร้างเวทีโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แต่มีเป้าหมายสำคัญเพื่อให้รัฐสภาได้เป็นที่พึ่ง
เป็นเวทีสำหรับสะท้อนความคิดเห็น
และเป็นเวทีในการแสวงหาทางออกให้กับประเทศ
ร่วมกันให้ได้อย่างแท้จริง
และเพื่อพิสูจน์ว่า
เราเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาได้
เพราะว่าการใช้เวทีอื่น อาจจะก่อให้เกิดความสุ่มเสี่ยง
นำไปสู่การใช้ความรุนแรง
หรืออาจจะนำไปสู่ทางออกนอกระบบ
ที่สังคมประชาธิปไตยไม่ต้องการได้
ผมเชื่อว่าสิ่งที่ประชาชนอยากเห็น
ในการประชุมตลอดสองวัน
คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นั้น
ประชาชนต้องการเห็นการอภิปรายที่สร้างสรรค์
ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความจริงใจ
และที่สำคัญเหมือนกับที่ท่านประธานรัฐสภา
ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านั้นคือ
ต้องเป็นการอภิปรายที่ไม่ซ้ำเติมสถานการณ์
สิ่งที่ประชาชนอยากเห็นเพิ่มเติมไปจากนี้ก็คือ
การที่อยากเห็นรัฐสภาแห่งนี้
ได้ร่วมกันเสนอทางออกที่เป็นรูปธรรม

อันเป็นทางออกที่เหมาะสม
และเป็นที่ยอมรับได้ร่วมกันของทุกฝ่าย
ผมขออนุญาตกราบเรียน จุดยืน ของกระผม

ปัตย์ที่กระผมสังกัดว่า

พรรคประชาธิปัตย์มีจุดยืนชัดเจน

ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และเรามีจุดยืนชัดเจน
ที่จะเทิดทูลไว้ซึ่งสถาบันชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์
เพราะนี่คืออุดมการของประชาธิปัตย์
ตั้งแต่เราเริ่มก่อตั้งพักมา

และยังยึดมั่นเสมอมา
จนกระทั่งถึงวันนี้ไม่เปลี่ยนแปลง
ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า
การที่เราได้มีจุดยืนชัดเจน

คือการทำหน้าที่

ชัดเจนในรัฐธรรมนูล
มาตรา ห้าสิบ วงเล็บหนึ่ง

ได้พูดถึงหน้าที่

บุคคลมีหน้าที่

ซึ่งชาติศาสนา

และการปกครองระบอบประชาธิปไตย

จุดยืนประการที่สองก็คือ

การใช้แนวทางสันติ
ในการแก้ไขปัญหา

และประการที่สามที่สำคัญ

แห่งความขัดแย้ง หรือที่สังคมเรากำลังดูเหมือนจะพูด
เห็นคล้อยไปในทางเดียวกันว่า ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ชักฟืนออกจากกองไฟ
ไม่ให้ลุกลามเพิ่มเติม ต่อไปโดยไม่จำเป็น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเร่ง เปิดสภาสมัยวิสามัญ
และการพิจารณาญัตติ การอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ
ตามที่รัฐบาลเสนอตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหก
ที่ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณรัฐบาลและทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกัน
สนองตอบต่อความเห็นและข้อเสนอนี้จนนำมาสู่การประชุมในวันนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแสวงหาทางออกที่เป็นรูปธรรมประการหนึ่ง
ในสถานการณ์นี้ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น
ซึ่งกระผมและพรรคประชาธิปัตย์มีจุดยืนชัดเจนแต่ต้น
เพราะอย่างน้อยที่สุดการแก้ไขรัฐธรรมนูญถือเป็นเงื่อนไขหนึ่งในสามข้อ ก่อนตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาล
และต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐบาลที่ได้รับเงื่อนไขนี้
และกรุณาบรรจุ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล
และได้ เสนอต่อรัฐสภาไปแล้ว
จนกระทั่ง มาถึงวันนี้ พรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาล

ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาแล้ว
โดยมีเนื้อหาสำคัญในการแก้ไขมาตรา สองร้อย
ให้มีการตั้งสสรขึ้นมา
มาจากการเลือกตั้ง จากประชาชน
และ มีเงื่อนไขสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า
การแก้รัฐธรรมนูลเที่ยวนี้
จะต้องไม่แตะหมวดหนึ่ง
ที่ต้องไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองก็เพราะว่าทั้งสองหมวดมีความสำคัญยิ่ง
หมวดหนึ่งก็คือหมวดที่ว่าด้วยรูปแบบของรัฐ
และรูปแบบการปกครองของประเทศ
ที่กำหนดไว้ชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร
อันเดียวแบ่งแยกไม่ได้
และระบุไว้ชัดเจนว่าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สำหรับหมวดสอง ที่ เป็นเงื่อนไขว่าจะต้องไม่แตะต้องก็คือ
เป็นหมวดที่ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์
นี่คือร่างของพรรคร่วมรัฐบาลที่ได้เสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภาแล้ว

ในช่วงที่มีการพิจารณา
ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาก่อนรับหลักการนั้น
พรรคประชาธิปัตย์ลงมติไม่เห็นด้วย
ที่ไม่เห็นด้วยเพราะไม่ประสงค์จะให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นยืดเยื้อต่อไป
และต้องการเห็นการแก้รัฐธรรมนูลเกิดขึ้นโดยเร็ว
เพราะถือเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ เสนอต่อรัฐสภาไปแล้ว
อย่างไรก็ตามถัดจากนี้ไป
สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์และกับผม
มีความเห็นในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือว่า
ควรจะได้มีการนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
เข้าสู่การพิจารณาในวาระที่หนึ่ง
ขั้นรับหลักการในทันทีที่ทำได้
ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือว่า
ไม่ควรจะมีเงื่อนไขใดเพิ่มเติมนำไปสู่การ
ทำให้เกิดความเข้าใจจากสังคมว่าเป็นการยื้อเวลาอีก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำประชามติก่อนรับหลักการ

เพราะในเรื่องการทำประชามตินั้น
รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ระบุไว้ชัดเจน ว่าถ้าจะมีการแก้ไข
รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ให้ทำประชามติ
หลังจาก รัฐธรรมนูลผ่านรัฐสภา
และก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเท่านั้น
ซึ่งมีความชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วว่า
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำ
ประชามติเพิ่มเติมอีกก่อนรับหลักการในวาระที่หนึ่ง
และทำให้สังคมเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ว่า
ต้องการยื้อเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
และเพื่อให้การพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่หนึ่ง
เป็นไปด้วยความราบรื่น
ผมขออนุญาตท่านประธานตรงนี้เสนอ
ขอให้วิบสามฝ่าย
ซึ่งประกอบด้วยทั้งวิบรัฐบาล
วิบฝ่ายค้านและวิบวุฒิสภา
ได้หาคำตอบร่วมกัน
ว่าเราจะพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
โดยพิจารณาเฉพาะหกร่าง
ที่มีการบรรจุอยู่ในวาระปัจจุบัน ไปก่อน
หรือจะรอร่างของไอลอที่เป็นร่าง

เพราะการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง
ระหว่างทางเลือกหนึ่งกับทางเลือกสองนั้น
มีนัยยะสำคัญ
ถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจพิจารณาหกร่าง
ที่บรรจุวาระไปก่อน
ก็อาจจะถูกข้อกล่าวหาได้ว่า
มีวัตถุประสงค์ต้องการทิ้งร่าง
ของภาคประชาชนคือไอลอร์หรือไม่
หรือถ้าเรารอให้ร่างของไอลอร์
บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมเสียก่อน
โดยยังไม่พิจารณาหกร่าง
ก็จะต้องรอไปอย่างน้อยก็หลังวันที่ สิบสอง พฤศจิกา
เพราะต้องรอขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบรายชื่อ
ซึ่ง ก็อาจจะถูกคอรหาได้เช่นกันว่า
รอไปเพื่อซื้อเวลาอีกหรือไม่
ตรงนี้จึงเป็นโจทย์ที่ผมคิดว่าวิบสามฝ่าย
ควรจะได้ร่วมกันหาทางออก
เพื่อทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูล
ในวาระที่หนึ่ง สอง สามต่อไปนั้น
เป็นไปด้วยความราบรื่นต่อไป
สำหรับ การเปิด อภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ
ในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า วันนี้นั้นกระผมมีความเห็น
เพิ่มเติมว่า ควรจะได้มี การหาข้อยุติ
และมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม
เพื่อนำไปสู่การหาทางออกของประเทศร่วมกัน
นั่นก็คือว่า ผมประสงค์จะเห็นที่ประชุมรัฐสภา
ได้มีการตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ซึ่งอาจจะลงนามโดยประธานรัฐสภา
เพราะในอดีตก็เคยมีตัวแบบลักษณะเช่นนี้
เกิดขึ้นมาแล้วในปี
ตัวแบบที่ว่านั้นก็คือในยุคนั้นได้มีการหารือร่วมกัน
ระหว่างฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติและผู้นำทางสังคม
กระทั่งนำมาสู่ความเห็นร่วมกันว่า
ควรจะได้มีการตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งที่มีชื่อสั้น
ว่าคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปและการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
หรือจะเรียกย่อว่าคณะกรรมการสมานฉันก็ได้
โดยมอบให้ประธานรัฐสภาได้เป็นเจ้าภาพ
เป็นผู้ลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการระดับชาติชุดนี้ขึ้นมา
ประกอบด้วยทั้งผู้แทนฝ่ายรัฐบาล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สมาชิกวุฒิสภาและผู้ทรงคุณวุฒิจากองค์กรต่างๆ
ทำหน้าที่ในการแสวงหาแนวทางสร้างความสมานฉันท์ในบ้านเมือง
ให้เกิดขึ้นให้ได้อย่างเป็นรูปธรรม
ข้อเสนอของกับผมวันนี้ก็คือ ให้มีการตั้งกรรมการ
ขึ้นมาชุดหนึ่ง โดยถือหลักสามข้อ
ข้อหนึ่งก็คือว่าสำหรับองค์ประกอบนั้น
อย่างน้อยควรจะประกอบด้วยผู้เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสภา
ไม่น้อยกว่าเจ็ดฝ่าย ประกอบด้วยหนึ่ง ผู้แทนของรัฐบาล
ผู้แทนสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

สาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน

ห้า ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับ การชุมนุม
และ หก ฝ่ายที่เห็นต่างกับผู้ชุมนุม
เจ็ด ฝ่ายอื่นๆ เช่นอาจจะเป็นสู้ผู้ทรงคุณวุฒิ
หรือ อื่นใดที่เห็นสมควรเป็นต้น

มีหน้าที่ในการแสวงหาคำตอบที่เป็นทางออก
ที่เป็นรูปธรรมให้กับประเทศ
อะไร ที่เห็นพ้องต้องกันได้
ก็ให้ผู้ที่มีหน้าที่
รับข้อสรุปที่เห็นพ้องนั้น
ไปดำเนินการในทันทีโดยไม่ชักช้า

ผมก็คาดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูล
น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เห็นพ้องต้องกันได้
ประการที่สองส่วนอะไรก็ตาม
ที่ยังมีความเห็นที่ต่างกันอยู่
ก็แขวนไว้ก่อน แล้วก็เร่งหารือร่วมกัน
เพื่อหาจุดร่วมที่อาจจะยังมีประเด็นเพิ่มเติม
ที่เห็นตรงกันได้ต่อไป
โดยเน้นรูปแบบของการจับเข่าคุยกันอย่างสร้างสรรค์
อะไรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถอยได้ก็อาจจะต้องถอยคนละก้าว
หรือคนละสองเก้าอย่างที่ท่านนายกได้เสนอความเห็นไป
ทั้งนี้ก็เพื่อให้สามารถดำรงเป้าหมายที่จะมุ่งหาคำตอบ
และทางออกให้กับประเทศด้วยความปรารถนาดี
ให้กับบ้านเมืองให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
และหลักข้อที่สามก็คือขอให้ดำเนินการด้วยความรวดเร็ว
ผมหวังว่าที่ประชุมนี้จะได้กรุณารับข้อเสนอของผม
ไป พิจารณาและไตร่ตรองอย่างรอบคอบจริงจัง ต่อไป

ข้อเสนอนี้เป็นจริงได้ ก็ขอเรียกร้องให้วิปทั้งสามฝ่ายอีกครั้งหนึ่งครับ
เพราะท่านคือตัวแทนของพวกเราที่เป็นสมาชิกรัฐสภาได้หารือกัน
ทั้งวิปรัฐบาล วิปฝ่ายค้าน และวิปวุฒิสภา
ซึ่ง สำหรับพรรคประชาธิปัตย์นั้นผมได้มอบหมายให้ วิปของพรรคได้รับความเห็นนี้
ไปหารือกับพรรคร่วมรัฐบาล และผู้ที่เกี่ยวข้องมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ส่วน ผลการหารือหรือรูปแบบของคณะกรรมการจะตั้งชื่อว่าอย่างไร
จะแตกต่างไปจากที่ผมเสนอเมื่อสักครู่มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ผมไม่ติดใจ และก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุน
เพียงเพื่อให้เราได้มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งร่วมกันแสวงหาทางออกให้กับประเทศ
ซึ่งหากทำได้ผมผมหวังว่า อย่างน้อยที่สุด
สถานการณ์บ้านเมืองก็จะคลี่คลายไปได้ระดับหนึ่ง
แม้จะไม่ทั้งหมดก็ตาม
เพราะว่า บางเรื่อง

ว่าอาจจะต้องใช้เวลา
และต้องใช้ความจริงใจต่อกัน
ที่สำคัญต้องตกผลึกร่วมกัน
จึงจะสามารถนำไปสู่การได้คำตอบที่เห็นพ้องต้องกันได้

เราประสงค์ให้มีกรรมการชุดนี้
เพื่อให้คนทั้งประเทศได้เห็นแสงสว่างแห่งความหวังรำไร
ถูกจุดขึ้นมาตรงปลายอุโมงค์โดยรัฐสภาของเรา
เพื่อให้รัฐสภาได้เป็นความหวัง
และสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบอบประชาธิปไตยของประเทศเราได้อย่างยั่งยืนต่อไป